เก็บชัยชนะให้ได้เพื่อทิ้งห่างสามแต้มเท่าเดิมค่ะ
ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะก็นัดที่ ยี่สิบสอง
เป็นที่พักสำหรับประชาชนที่เดินทางมาชมพระเมรุมาตร
กว่าจะได้ประตูขึ้นนำนะคะ การท่าเรือต้องรอถึงนาทีที่ห้าค่ะ
หลังจากนั้นนาทีที่ สิบหก ก็มาได้ประตูขึ้นนำ
ครึ่งหลังค่ะการท่าเรือมายิงเพิ่มอีกห้าประตูด้วยกันนะคะ
ซึ่งชัยชนะเกมนี้ก็ทำให้การท่าเรือเก็บเพิ่มเป็น

ตอนนี้ตกมาอยู่อันดับที่สิบสองค่ะ
ส่วนผลการแข่งขันอีกสามคู่เมื่อวานนี้นะคะ
ส่วนในวันนี้นะคะยังคงมีแข่งขันกันค่ะ
ซึ่งเกมการแข่งขันจริงจะแข่งในเวลา สิบหก นาฬิกาค่ะ
ส่วนในเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้มีแข่งขัน สอง คู่นะคะ
ศรีสะเกดเจอกับห้องเย็นท่าข้ามแล้วก็สมุทรสาครเจอกับกรมทางหลวงค่ะ